ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถอีกเหมือนกัน
ใครใช้รถใช้ถนนต้องย้ำเลยค่ะว่าห้ามประมาท

รถคันนี้เนี่ยก็ถึงขั้นที่ว่าเสียชีวิตเลยค่ะ
จากการที่คิดว่าไม่เป็นไรแล้วย้อนสอนนะคะ
คุณผู้ชมดูนี่คือความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นนะคะ
เลนขวานะคะแต่ว่ามีการย้อนสอนแล้วก็
นี่คือน่าจะเป็นกล้องหน้ารถของรถหกล้อ

นะคะแล้วก็มันก็เกิดการเผชิญหน้าปะทะกันแบบนี้แหละค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ในตอนแรกที่มีการชนกัน
แล้วสุดท้ายเขาก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งครึ่งค่ะ
ซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางตรงสะพานป่าตัน
ที่ตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นวัยรุ่นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบกว่า
ย้อนสอนเลนขวามาประสานงากับรถหกล้อซึ่งก็มาตามทางของเขา
คือตามรายงานเนี่ยก็บอกว่าคนขี่ก็กระเด็น ตัวเนี่ยไปกระแทกกับพื้นเลยค่ะ

ถูกไฟลุกท่วมพังเสียหายทั้งคันค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ก็รถหกล้อเองก็ไฟด้านหน้าขวาแตก
กู้ภัยก็ตอนแรกก็ต้องนำผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งโรงพยาบาล

ตำรวจสพแม่ปิงค่ะนำซากรถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บไว้นะคะ
แล้วก็จะเชิญครอบครัวและญาติผู้ตายมาสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ